ช่วงนี้หมอปลาออกทีวีบ่อยกว่าเราสามคนอีก

มากกว่าทางอาจารย์ไพรวัลด้วยนะ
ไปที่บ้านน้องเนเน่ในจังหวัดอุดรธานีหน่อย
หลังจากหมอปลาเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปใช่ไหม
เขาไปขุดไอ้หินที่เชื่อว่าเป็นหินอาถรรพ

ออกมาแล้วไปทุบปากปากปากทำลายเนี่ยนะ
มีการทำพิธีต่อครับคุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับถือเลิกวันพระใหญ่วันวิสาขบูชานะครับ
แล้วก็เป็นวันราหูอมจันทร์ทำพิธีล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัวของน้องเนเน่
เริ่มจากจุดทูบร้อยแปดดอกเป็นการบอกกล่าวฤษีร้อยแปดตน
ให้คุ้มครองรักษาและจุดเทียนสองเล่มนะครับ
เอาไปปักทางทิศตะวันตกของบ้านเพราะตามความฝันเนี่ยของญาติฝันแบบนั้น
เห็นชายแก่คนนึงแล้วก็ผู้หญิงอีกสามคน
ซึ่งเท่ากับจำนวนคนตายในบ้านคือลูกชายคนโตอายุสองเดือนสิบสี่วัน
ลูกสาวคนที่สองอายุหนึ่งเดือนสิบสี่วันน้องเนเน่อายุห้าเดือนสิบสี่วันและพี่สาวของ
แม่น้องเนเน่ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเหมือนกันเมื่อยี่สิบห้าปีก่อนนั่งอยู่ในบ้านนี่เป็นความฝันนะคุณผู้ชมนะ
และในความฝันนั้นเนี่ยประตูบ้านเปลี่ยนทิศไปอยู่ทางทิศตะวันตก
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยประตูบ้านอยู่ทางทิศใต้
หมอปลาก็เลยเอาทูบไปปักทางประตูผีก็คือทิศตะวันตกนี่นี่นี่ฮะ
พิธีล้างอาถรรพ์เนี่ยหมอปลาให้เตรียมอะไรบ้าง

นี่คือน้ำซาวข้าวน้ำแรกสองขันนะแล้วสาวพรหมจรรย์หนึ่งคนนะครับ
โดยให้สาวพรหมจันทร์เนี่ยนะฮะเอาน้ำสาวข้าวหนึ่งขันเนี่ยไปพรมรอบบ้าน
เดินเวียนตามเข็มนาฬิกาจากนอกบ้านเข้ามาในบ้าน
วนเป็นลักษณะก้นหอยแล้วสวดนโมสามจบ
และท่องคาถาที่หมอปลาเตรียมมาให้ คาถานั้นบอกว่า
ขอถอนขอถอนถอนหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
ท่องไปเรื่อยตั้งแต่นอกบ้าน
จนไปจบในบ้านฮะแบบนี้ขณะที่หมอปลาทำพิธีอยู่ในบ้าน
คุณผู้ชมครับโดยนำน้ำน้ำสาวข้าวอีกขันมาสวด
แล้วทำน้ำมนต์องค์การธรณีศาลแล้วก็เดินไปพรมบริเวณ
ที่พบศิลาแรงก้อนใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกระโหลกนะครับ
แล้วก็สวดคาถาองค์การธรณีศาลตามความเชื่อ
เพื่อปัดเป่าความอุบาตและสิ่งชั่วร้ายต่างออกไป
แล้วก็ให้เทน้ำมนต์ลงไปในหลุมที่ขุดก้อนหิน
ไปทุบจนแตกจำได้ไหมฮะขุนหินก้อนเบอร์เลอร์ที่อยู่ตรงนี้
หมอปลาระบุว่าการทำพิธีล้างอาถรรพ์ครั้งนี้นะ
ก็จะทำให้คนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ไม่มีสิ่งชั่วร้ายมารังความอีกครับ
คือสิ่งที่เราลงมือทำวันนี้
เพื่อล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัวนี้
ที่สูญเสียลูกไปถึงสามคน
ซึ่งในการสูญเสียลูกเนี่ยมันก็มีเลขสิบสี่วันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีในการสวดล้างอาถรรพ์
โดยใช้สาวพรมจันทร์ในการถอนน้ำซาวข้าว
คือน้ำที่ล้างเข้าให้มันสะอาดก่อนที่เราจะกิน
เราก็ต้องใช้น้ำที่มาล้างข้าวก่อนสารจะกินเนี่ย
ในการถอน ในการล้าง
แต่ย้ำว่าต้องเป็นแค่น้ำซาวเข้าน้ำแรกเท่านั้น
ขณะที่พ่อแม่ของ น้อง เนเน่นะฮะ คือสิ่งที่เรา กำลัง
เดี๋ยวเล่ามาถึงตอนนี้นี่ผมอยากจะบอกก่อน
บางคนก็บอกว่า อะไรอะ ข่าวอะไรอะ นะฮะ
แต่ลองฟังพ่อแม่เขาหน่อย
คือคนบางทีเขาไม่มีที่พึ่งนะคุณผู้ชมนะ
พ่อแม่ของน้องเนเน่เนี่ยเล่าบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ย
นอนไม่หลับพอรุ่งเช้าหมอปลามาทำพิธีให้
ก็รู้สึกโล่งใจสบายใจขึ้น
เพราะที่ผ่านมาคนในครอบครัวสภาพจิตใจย่ำแย่
คือจะให้ยกตัวอย่างว่าไปแทนเขาก็คงไม่ได้
คือครอบครัวเขาเสียลูกไปสามคน
ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
โอ้โหบ้านนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นบ้านนี้มันต้องเป็นอย่างนี้
พอไปพึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้คำตอบชัดเจน
ก็ต้องมาทางศัยศาสตร์บ้างเพื่อความสบายใจ

เขาพูดนะผมอยากจะสะท้อนว่าโอ้โหข่าวอะไรเนี่ย

หลังจากนี้พ่อกับแม่บอกว่าก็จะไปตรวจสุขภาพแหละ
แล้วไปปรึกษาหมอด้วยว่าจะมีลูกได้อีกไหม

แล้วก็ไว้คอยดูแลยามแก่เท่าแต่ว่ายัง
ก็ตามนะฮะถ้าสมมุติไปตรวจดูแล้วเนี่ยหมอบอกว่าถ้าไม่ควรมีด้วยด้วยปัจจัยต่างๆทางพันธุกรรมเนี่ย ก็ก็ไม่น่ามีอีก นะ ค่ะ อา
เพราะว่ามันสูญเสียเยอะแล้วเหลือเกินนะฮะ
เพราะเดี๋ยวจะมีอีกแล้วลูกไม่แข็งแรง
ยังไงเชื่อหมอนะฮะ ค่ะ